สำหรับเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงของเราพี่แอนทองประสม
ตอนนี้จะกลายเป็นเศรษฐินีคนใหม่ไปแล้ว
คือเปิดตัวที่พักธุรกิจครบวงจรที่มีพื้นที่กว่าหกไร่
เรียบร้อยแล้วนอกจากนั้นยังไม่พอ
ข่าวดีเรื่องของงานวิวาที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า

นางเอกฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงแอนทองประสม
ล่าสุดควงแฟนนุ่มเอธินพันธ์
เปิดตัวธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครบวงจร

ทั้งคู่เผยว่าธุรกิจนี้ถือเป็นการสร้างอนาคตร่วมกัน
ซึ่งขออุบจำนวนตัวเลขการลงทุน
โดยฝ่ายชายชี้แจงว่ามอบให้แอนเป็นผู้ดูแลรายรับ
ส่วนตัวจะขอเป็นผู้จัดการรายจ่ายให้เอง

เข้าประตูวิวาในช่วงปลายปีหน้า
โดยนางเอกสาวยิ้มรับพร้อมเป็นเจ้าสาว
ฝ่ายชายเผยว่าอาจจะถือเลิกสะดวกมากกว่า

นางเอกสาวบอกว่ายังไม่ทราบจะจัดในรูปแบบไหนค่ะ
โครงการ แอนเพลสก็จะมีส่วนของอพาร์ตเมนต์กับช็อปนะคะที่เปิดให้คนมาเช่า พอพอสม

พอแง้มเลขกลมๆได้ไหมฮะประมาณประมาณ เนี่ย โอ้ยอย่าไปโอ้ยอย่าไปประเมินมาเลยค่ะ นับนับ จริง
โอ๊ยอย่าไปประเมินมาเลยค่ะนับจำนวนร้านค้าเอาไว้นับกันเลยค่ะโอ๊ยอย่าไปพูดถึงมาเลยค่ะ
เออที่ที่ที่จริงเนี่ยคือปีนี้ผมคงต้องจัดงานแล้ว
น่าจะเป็นปลายปีหน้าไม่ก็อีกต้นปีนะครับ
ก็หัวใจเต้นเล็กน้อย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็
ก็ได้อะเพราะว่าแอนก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรอยู่แล้ว
มีการขอแต่งงานกันแล้วไหมคะ ไม่มีค่ะ รุ่นผมคง

ไม่ต้องขอแล้วเนอะหรือต้องหรือต้อง
หรือต้องขอแบบแต่งงานไม่ต้องเนาะ ชีวิตมันก็แบบมันไปต่อได้

ยังค่ะยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
พร้อมหมดแล้วครับพร้อมหมดแล้วครับ พี่แอนอาจจะทำตัวไม่น่ารักแล้วเขาหมั่น
ใช่แอนยืดแอนไปอีกก็ได้อย่าเพิ่งถามตอบถึง baby เลย

เห็นทุกคนมีลูกกันทุกวันถามคุณเอแอนดูแต่ไอจีเด็กอะ